ก็ต้องติดตามเรื่องของหวยสามสิบล้านกันก่อน
เมื่อวานเปิดสารเฟซบุ๊ก
คือนายอาชียะเขาใช้คำนี้เลย

ใช่ที่แรกนัดหมายกันนะ

แต่พอเอาเข้าจริงก็มาเร็วก่อนเวลาห้านาที
เพราะว่าแฟนก็เข้าไปรอกันแล้วแหละ
อยากรู้ว่าสองคลิปที่บอกว่าเป็นคลิปที่ทำให้
ประชาชนชาวไทยทั่วโลกเห็นแล้วจะต้องอึ้ง
เออเขาใช้คำว่าชาวไทยทั่วโลกเลยนะ ได้ยินแล้วจะต้องอึ้งนะครับ คืออะไรเออใช่
และใครขอเสนอตัวเป็นเมียใครใครเป็นผัวใครนะฮะ
แล้วก็เรื่องการที่จะไปออกรายการรายการหนึ่ง
ในวันที่ หก ธันวาคม สองพัน
จะต้องเตรียมสคริปต์กันไหม นะครับอืม
นัดแนะก่อนก่อนที่จะออกไปรถตู้จากรายการมารับ สิบเอ็ด โมงใช่ไหม
มาถึงกันสักสิบครึ่งเอาสคริปต์มาด้วยนะ
แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวมีให้
คือเราสองคนฟังแล้วเราเลยเล่าได้เข้าใจ
แต่อย่างนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมยังไม่ได้ฟัง
เดี๋ยววันนี้ให้ฟังกันแบบเต็มเลยดีไหมคุณสุดสกุล

อาชียะออกมาเปิดเผย๒คลิปนะครับ

อาชียะก็ได้ไลฟ์แล้วก็ได้อธิบายก่อนนะ
บอกว่าคลิปเสียงปริศนาที่ผมจะให้ฟัง
ให้คนไทยทั่วโลกได้ฟังกันนะครับ
ผมไม่ได้ยืนยันว่าเป็นเสียงใคร
แต่คุณผู้ชมก็คงคุ้นเสียงกันดีอยู่แล้ว

และก่อนที่จะปล่อยคลิปเสียงทั้งสองคลิป
ผมขออนุญาตนะครับในการที่จะปล่อยคลิปรายการหนึ่ง

เพราะว่าคนที่ติดตามในไลฟ์ของนายอาชียะเมื่อวาน
ก็รู้แล้วล่ะว่านายเชียะเขาปล่อยคลิปรายการโหนกระแสก่อน
โดยบอกว่ารายการโหนกระแสออกวันที่ หก ธันวาคมปี สองพันห้า
ในรายการก็จะมีมาครบเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของหมวดจบรูนกับภรรยา
แล้วก็ฝั่งของครูปรีชาเจ๊บ้าบินแล้วก็เจ๊พัด
แล้วก็พิธีกรรายการก็ซักก็ถามถึงความเป็นมา
แล้วก็ที่มาของตัวเลขของหวย สามสิบ ล้านนะครับ
ออกรายการวันที่ หก ธันวาคม

ส่วนคลิปเสียงสนทนาที่นายอาชียะนำมาเปิดเผย
นายชียะบอกว่านี่เป็นคลิปเสียงที่เกิดขึ้น

มีการเตรียมมีการนัดแนะกันก่อน
ว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปออกรายการกันยังไงดี
ใช่ค่ะเป็นการคุยกันระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง
เรียกกันว่าเธอเธอนี่แหละนัดหมายกัน
แล้วมันมีประโยคนึงจากผู้ชาย
เอาง่ายคุณผู้ชมผู้ชายเนี่ยก็เป็นคลิปเสียงคล้ายครูปรีชา
พูดเหมือนกับบอกว่าให้เตรียมสคริปต์มาด้วย
ฝ่ายผู้หญิงมีการพูดถึงส่วนแบ่ง หนึ่งล้านบาท ครับ
ล้านหนึ่งจะคุ้มไหม

ให้คุณผู้ชมฟังฮะสองนาทีห้าสิบเจ็ดวินาทีนะครับ

เขาจะมารับเราไปออกรายการพรุ่งนี้

ตัวเองต้องไปด้วยกับเราแล้วก็คุณพัท

คน เออ ตอนนี้ เนี่ยที่เราส่งให้ตัวเองเมื่อกี้นะมันมี
เมื่อวันที่หกเอ้ยวันที่หกตุลานะตัวเองก็ยังสั่งสองหกมา
เนี่ย วันที่เท่าไหร่ตัวเองก็สั่งมาสั่งมาตั้งแต่โน่นมาเลยนะตัวเองบอกเอาสองหก อืม อืม ก็

เดี๋ยวพรุ่งนี้ตัวเองบอกคุณพัฒน์ว่า
สักประมาณสิบโมงครึ่งอะมาเจอที่บ้านเราหรือรถมารับแต่งตัว

ทางผู้ผู้ผู้กำกับให้ผู้เอ้ยเขาเรียกอะไรอะ
ผู้บังคับบัญชาไอ้ผู้ผู้ผู้บังคับการน่ะเขาก็จะเขาก็จะ ไลฟ์สดไปด้วย
ไง ก็ งานเยอะไง เออ เออเออ
เออเออใช่
เขาให้เราไปออกพรุ่งนี้ตัวเองนัดคุณพัฒน์ให้หน่อยสิบ
สิบโมงครึ่งมาเจอกัน
แต่ที่บ้านเรามีเดี๋ยวปริ้นใหม่ก็ได้ เอามา แฟลชไดรฟ์ เออ เออเออ
ก็แจ้งให้ทราบก่อนว่าสิบโมงครึ่งเจอกันที่บ้านเรา
เออสิบโมงครึ่งนะ อ่าอ่า

บอกคุณพัดด้วยนะว่ามันมีความจำเป็นต้องออกไม่งั้นภาพเราติดลบ

ช่วยไม่ได้นะคบอาจารย์พิชานี่ดังทุกคนนะ
แต่ว่าคนละล้านรู้สึกจะไม่คุ้มค่าหัวป่ะ
จะพูดไป เดี๋ยวคนอื่นเขารู้เอาเป็นว่า
แต่อย่าแต่อย่าพูดถึงเงินนะเวลาไปพูด

เรื่องเงินเด็ดขาด เราบอกว่าเราต้องการความถูกต้องเราไม่ได้สนใจเรื่องเงิน ใช่ ใช่

โอเค บอกคุณพัทเดี๋ยวเขาไปเตรียมกัน

ก็เกี่ยวยังไม่ต้องเพราะยังไม่เกี่ยว

ไอ้เนี่ยบอกทางโรงพักบอกว่ามันมีอีกคนนึง
ที่อยู่ตรงกลางระหว่างพัดกับเราอะ เจียว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาตอนนี้เอาตัวเองกับคุณพระสองคนก่อน

ก็เกรงใจเขาก็ต้องทำงาน พ่อบอกเขาก่อนสิเผื่อเราจะได้ข้อมูลเยอะ เขาต้องไป เขาก็ตัวละคร

โทรไปจ้ะโทรไปโอเค นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือหลักเนี่ยคุยกันใช้สรรพนามแทนตัวเอง
กับเรานะแต่ก็มีหลุดเรียกว่าอาจารย์ด้วย
บอกว่าเนี่ยอาจารย์ด้วยกัน
แต่คลิปนี้นายอัชริยะก็ไม่ได้ระบุ
ว่าเป็นคลิปเสียงของใครที่เอามาปล่อย
แต่มีคนที่ถูกระบุชื่ออยู่ในนั้นคือเกียว
ใช่ไหม เกียวแล้วก็อยากให้บอกว่ามีคนอยู่ระหว่างพัดกับเรา ชื่อได้ยินชัดเจนนะฮะ
อันนี้คุณผู้ชมลองไปประติดประต่อเรื่องเอาเอง
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เปิดเผยคลิปแรกไปแล้ว
นายอาชญะก็มาสรุปให้ฟังนิดหนึ่งแล้วก็บอกว่า
เดี๋ยวเราจะเปิดเผยคลิปต่อไปนะครับ

โดยบอกว่าคลิปเหล่านี้ไม่ได้เป็นหลักฐานในชั้นศาล
นายชะยะบอกว่าได้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ดังนั้นไม่ต้องกลัวในการแชร์ในการอะไรอย่างนี้

แล้วก็ยืนยันว่าถ้าเกิดว่าได้มาก่อนหน้านี้แล้ว

คลิปสองมีการพูดคุยลักษณะเหมือนชายคนหนึ่ง
เรียกตัวเองว่าอาจารย์กำลังสนทนา
ปรึกษากับผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้ชายคนนี้เรียกว่าแม่บ้างล่ะหรือเรียกว่าย่าบ้างแหละ
อยากได้ส่วนแบ่งเงินรางวัลด้วย
และต้องการจะเป็นกิ๊กหรือยอมเป็นเมียน้อย
ฟังเลยดีกว่าว่าคลิปนี้ดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหน
ค่ะความยาวประมาณห้านาทีนะคะ
เออ ว่าไง อ๋อโทรหาเรื่องลอตเตอรี่ก็เลยเล่าให้ฟัง
แล้วคุณปู่ก็บอกว่าพี่ชาต้องเอาให้ได้นะ
แต่ตอนนี้ไอ้คนที่มันขายให้อะนะมันก็โทรมา
มันก็ถามว่าอาจารย์ หนูรักอาจารย์นะ

หนูอะบอกอาจารย์ได้เท่านี้แหละว่าลอตเตอรี่อยู่ที่หนู
ทีนี้เงื่อนไขก็คือว่าจะให้หนูได้เท่าไหร่
ผมก็เลยบอกมันว่าเอางี้นะนะลูกนะฟังให้ดีนะลูก
มันไม่มีเทวดาขอให้เรามาสองคน
ให้สองคนเนี่ย จัดสรรกันให้ถูก
ตอนนี้หนูต้องจัดสรรว่าขณะนี้ใครเป็นเจ้าของลอตเตอรี่
คนนั้นก็จะต้องได้เงินเยอะมากกว่าอีกคนนึง
แล้วหนูก็อยากได้เท่าไหร่หนูก็บอกอาจารย์นะ
เดี๋ยวเราก็จะได้เอาเงินไปขึ้นสลากกันซะ

และคดีความจะได้ไม่มีแล้วหนูก็จะไม่ติดคุก
ถ้าหนูเอาไปนะมันเป็นการยักยอกทรัพย์
ซึ่งหนูอะไลน์ให้อาจารย์แล้วแล้วทุกอย่างอะมันเป็นไปตามเงื่อนไขของของกฎหมาย
อืมอืม ดังนั้นนะเพื่อความง่ายๆน่ะ หนูก็จะได้มีชีวิตใหม่
จากหนูต้องเช่าบ้านอยู่หนูอาจจะมีบ้านอยู่เป็นของตัวเอง
ให้นะที่หนูต้องการอะ หนูอยากได้รถฉันก็ซื้อให้ แต่ว่าหนูก็ได้เท่า
ส่วนของหนูนะ เพราะหนูไม่ได้ไม่ได้เป็นเจ้าของถูกต้องไหม
ไม่ได้บอกว่าถูกต้อง แต่หนูอยากได้มากกว่านั้น
ก็เลยบอกอะหนูอยากได้เท่าไหร่หนูว่ามาเลย
มันบอกว่าไงรู้ไหม หนูรักอาจารย์เป็นแฟนเป็นผัวนะ อืม
หนูอยากมีชีวิตอยู่กับอาจารย์อีกสักคนหนึ่ง อืม
ผมก็บอกว่าได้ หนูก็เป็นกิ๊กกับพี่ไปเลยยังไม่รู้เลย
เปิดเผยกันไป แต่เราไม่ต้องมีอะไรกันได้ไหม
เพราะอาจารย์เคยตั้งสัจจะกับชีวิตอาจารย์เลยว่า

หนูก็มีมีผัวของหนูไปเลย
เดี๋ยวอาจารย์หามาให้ดีไหม

อาจารย์ไม่ใช่คนหล่อไม่ใช่คนอะไรนะ

อาจารย์หนูรักอาจารย์นะอยากให้อาจารย์มาดูแลหนู
เป็นอีกครอบครัวหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ย
เราก็ต้อง ตอบตกลงไปก่อนถูกปะคุณคุณแม่ว่าจริงไหมอืม

ไม่ได้ ระวังนะปีชาเป็นห่วง

หนูก็มาคุยกับแฟนพี่เลยว่า
ขณะนี้เราวางเงื่อนไขกันว่าหนึ่งสองสามสี่

ไม่ได้ไม่ใช่ตกลงให้ดีเรื่องเนี้ย

สงสาร สารความรู้สึกใช่

แม่พ่อไม่ได้มีอะไร กับเขา นะ ไก่ ว่าไง

ชีวิตพ่อเนี่ยเกิดมาพ่อจะมีอะไรกับแม่คนเดียว

ต้องเพื่อให้ได้สิ่งที่เรายังไม่ได้มาเนี่ย
บางครั้งเราก็ต้องตอบ ตกลงเขาไปก่อนจริงปะอืม
เพื่อล่อเสือออกจากถ้ำอะ
อืม

หน้าตาอย่างนี้ยังมีคนรักไหม

เลยอะนึกออกไหม เราไม่รู้ว่าคนคนหนึ่งอะ เออ เออ
เขาไฟสูงอยากมีผัวเป็นครูนะ

ค่ะอยู่ตรงหน้าธนาคารกสิกรไทยแล้วก็วัน
วันวันตลาดนัดเขาก็จะขายตามตลาดนัดอะ

ที่รักอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น อืม ทีเนี้ย มันเหมือนเป็นเหตุปัจจัย
ทีนี้ผมไปหาหมอดูนะหมอดูก็บอกชาติที่แล้วนะ
อาจารย์เป็นเมียเป็นผัวเมียกัน เขาถึงนำลาภมาให้อาจารย์ไง เมื่อ อืม อืมอืม
วันนี้ถูกลอตเตอรี่สามตัวนะไอ้สองตัวหลัง อะนะอืม
เก้าแปดอะก็ไปขึ้นเงิน พอไปขึ้นเงินกองสไอไอไอ
ตรงเนี้ยอีหน้าขนส่งมันบอกอาจารย์อาจารย์ถูกสามตัวหน้าด้วยนะ
เก้าหกหนึ่งอะก็เลยได้มาหมื่นแปดจากหกพันอะ อืม อืม
เราก็เลยรู้สึกว่า เออ เขาก็เป็นคนดีนะ เอาลาบมาให้เราตลอดไง อืม
เมื่อกี้ก็เลยบอกเขาไปว่าแม่มึงฟังพ่อให้ดีนะ ชาติ เนี้ยเราไม่ได้เป็นผัวเมียกันหรอก อืม อืม
มันอาจจะเป็นภพหนึ่งชาติหนึ่งที่เราเคยได้ดูแลกัน ถึงชาติ นี้เราไม่ได้ดูแลกันนะ อืมอืม อืมอืม
ก็ไม่ทิ้งแม่มึงหรอก แต่จะให้พ่อเนี่ยไปนอนกับแม่มึงด้วยเนี่ย
พ่อทำไม่ได้หรอกนะ เพราะพ่อเป็นคนรักครอบครัวของพ่อ
อืม เดี๋ยวพ่อก็จะหาแฟนดีๆมาให้ ครูที่ โรงเรียน ที่สวนยังมีอีกเยอะแยะ มันก็บอกโอเคโอเค อืม อืม
โอเคโอเคไหมฮะหมายถึงเราเปิดให้คุณผู้ชมฟังแบบว่ายาวเลยนะฮะ
ไม่ตัดเลยนะคุณผู้ชม ได้ฟังกันไปแล้วนะครับ
ก็คลิปเสียงสนทนาทั้งหมดนะครับนายอาชียะเนี่ย
ก็หลังจากที่เปิดไปเรียบร้อยแล้ว
ก็มาสรุปอีกครั้งหนึ่งในไลฟ์ของเขา
บอกว่าคลิปเสียงทั้งหมดขอย้ำอีกครั้ง
คือไม่ระบุบุคคลในคลิปเสียงนั้นว่าเป็นใคร
แต่บอกแค่ว่านี่แหละเกี่ยวข้องกับคดีหวย สามสิบ ล้าน
ส่วนแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ขายลอตเตอรี่
อยู่หน้าธนาคารกสิกรไทยอำเภอเมืองกาญจนบุรี
นายชะยะบอกว่ามีคนเดียวนั่นแหละนะครับ

สำหรับนักสืบโซเชียลที่จะไปสืบหา
ใบ้ให้นิดเดียวเป็นคนตัวดำมีคนเดียวนั่นเองนะครับ

ทั้งหมดนายชียะก็บอกว่าส่วนวันที่สี่มิถุนายน
ที่จะมีการไปขึ้นศาลกัน
แล้วก็เห็นว่าทนายความของครูปีชาบอกว่า
จะมีการออกหมายเรียกเรียกนายอาชญะมาเป็นพยาน

นายชะยะบอกว่าฝากถึงทีมกฎหมายของครูด้วยนะ
การออกหมายเรียกให้ผมไปเป็นพยานในวันที่ สี่ มิถุนายน
ผมยินดีจะไปเดี๋ยวจะน็อกคาสารให้ดู

ใช่ค่ะก็พูดถึงทนายของฝั่งครูนิดนึงนะคุณผู้ชม

ที่นายอัชริยะเอามาปล่อยเนี่ย
เขาบอกว่าคลิปส่วนแบ่งหนึ่งล้านไม่มีผลกับคดี

มันเป็นการพูดคุยกันหลังจากเหตุการณ์ที่ครูปรีชาทำลอตเตอรี่ตกแล้ว
ครูปีชาแค่ต้องการได้ลอตเตอรี่คืน
แล้วก็เลยบอกว่าจะให้เงินหนึ่งล้าน
แต่ต่อให้จะให้สิบล้านก็สามารถพูดได้อันนี้ทนายบอก
ดังนั้นทนายมองว่าคนที่ปล่อยคลิปต้องการทำให้ครูกับพวกแตกแยกกัน
หวาดระแวงซึ่งกันและกันแต่ยังไงก็ยังย้ำอยู่
ว่าไม่มีผลต่อรูปคดี

ที่บอกว่ามีการยื่นขอเสนอว่าจะให้เป็นเมียน้อยเป็นกิ๊กอะไรแบบนี้
ทนายวรยุทธ์บอกว่าเป็นเรื่องธรรมดา

อารมณ์ดีอาจจะมีการพูดหยอกล้อกัน
แล้วเสียงในคลิปมันยืนยันอยู่แล้ว
ว่าครูรักครอบครัวคงเป็นแค่การพูดเล่นกันเท่านั้น
แต่ส่วนเรื่องหนอนบ่อนไส้อะไรที่ตลาดจะมีหนอนบ่อนไส้ไหมเนี่ยนะคะ

พ่อค้าที่ตลาดเขาบอกว่าไม่มีหรอก
หนอนบ่อนไส้ไม่คิดว่าเป็นแบบนั้น

ว่าสรุปเจ๊บ้าบินกับเจ๊ดำคนเดียวกันหรือเปล่า
เขาบอกว่าเจ๊บ้าบินเนี่ยคือเขามีชื่อเรียกหลายชื่อ
เจ๊แพนเค้กก็มีเจ๊อะไรอีกอะรัตนาพรก็มี
เจ๊ดำก็มีนะครับ

เพราะว่าเรานำสิ่งที่นายอาชียะเปิดเผยมาให้ฟังกันนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีความก็สุดแท้แต่ศาลนะครับ